เธอ ก็ช่วยไม่ได้ช่วย
รักอีกแล้วจ้ะ ไม่เคยเกรง
งไม่เคยกลัว
ปรับตัวอย่ามัวชักช้า
เสียงปืนไหวปิว
เขาทำอะไรกัน เดี๋ยวนะ
เฮ้ย

เลยอะ ถ่ายครับเด้อ
ไม่อีมาถูกคนอะไรนะ

เพื่อนผมไปก่อน เพื่อนผมเป็นใคร เออ

À, nem chiều nem chiều đó.
อย่าอย่าอย่าแมว ไข่ผม ไข่ผม อ๋อไข่ผม
มันมี ไทยผมไทยผมมันจะไม่ เอาดูกันดูกัน
มันมั่นใจมั่นใจ

ถ่ายกูถ่ายกูนะถ่าย

กูเลย เออถ่าย ว่าว่ามีจะยัง

กูชอบอะเนี่ย

อย่าอย่าอย่า
มึงถ่ายกูไป ถ่าย
ไปเลย ถ่ายนี่เลย ถ่ายถ่ายถ่าย
ใครเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่าย ถ่าย

มาจากไหนนี่ มึงถ่ายไปเลย

ไปมา Ai
อย่า

ไปเลย ไป นี่นี่
ไป ยา

ไปหน่อยถ่ายไปเลย ไม่

ไอ้ไอ้นี่เป็นมา

นะ เปื่อนไข่กะ
ไทยใด แล้วมา ไทยไทยโจ้อะ
จะได้นะ มาจากกรุงเทพ ไปเลยไป

จะได้นะ ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเนี่ยเขามึงโพสต์ไปในเฟซบุ๊กเลยเนี่ยเฟซบุ๊กที่มึงถ่ายมึงโพสต์ไป
มึงแกรู้ว่ากูคือใคร ไม่แกรู้แล้ว
เป็นไผ กูไม่รู้กูเป็นใคร